คุณผู้ชมคะใน เฟซบุ๊ก มีการแชร์คำสั่งของปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ลงวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมเมื่อปีที่แล้ว
แล้วก็มีบางข้อที่ทำให้เจ้าหน้าที่เขาไม่ค่อยพอใจ
เพราะว่าเป็นข้อที่เป็นข้อห้าม
และเป็นข้อห้ามที่เชื่อว่าหลายคนอาจจะทำไง
เช่นห้ามชาร์จโทรศัพท์มือถือในที่ทำงาน
อะไรแบบเนี้ย นี่เรื่องใหญ่ระดับโลกนะคุณเขมสอน
คือมันเป็นเรื่องมาตรการป้องกันกรณีการใช้ทรัพย์สินของทางราชการ
เอามาดูประเด็นที่น่าสนใจนะคะ
ในโลกโซเชียลเขาวิจารณ์กันหนักเลยแล้วก็ไม่เห็นด้วยกันเยอะนะคะ
ข้อสองห้ามมิให้เจ้าหน้าที่ของรัฐ
นำโทรศัพท์เคลื่อนที่ส่วนตัวมาชาร์จไฟในสถานที่ราชการ
ข้อห้า ห้ามมิให้เจ้าหน้าที่ของรัฐ
นำรถยนต์ส่วนตัวและครอบครัวมาจอดค้างคืนในสถานที่ราชการ
ข้อหกห้ามมิให้เจ้าหน้าที่ของรัฐ
นำรถยนต์รถจักรยานยนต์ส่วนตัวมาล้างในสถานที่ราชการ
เราหยิบมาบางข้อนะคะคุณผู้ชมค่ะ
จริงมันมีหลายข้ออย่างที่เห็นหน้าจอตอนนี้ล่ะ
ที่เราหยิบยกมาข้อสองข้อห้าข้อหกเนี่ยเป็นข้อที่คนวิจารณ์กันเยอะ
คนในกระทรวงเองเจ้าหน้าที่เองเขาก็วิจารณ์กันในโลกโซเทียล
เขาไม่เห็นด้วยกับข้อห้ามต่างเหล่านี้
ทั้งหมอทั้งพยาบาลนี่โอ้โหบ่นกันอุบเลย
ใช่ค่ะก็เลยต้องไปสอบถามเรื่องนี้กันหน่อย
แพทยงยศธรรมวุฒิในฐานะรักษาราชการแทนหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการทุจริต
กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยค่ะก็ออกมาชี้แจง
บอกว่ากระทรวงสาธารณสุขได้ออกประกาศสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข
เรื่องมาตรการป้องกันการใช้ทรัพย์สินของทางราชการ
เป็นการแสดงเจตจำนงสุจริตในการบริหารราชการและการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ไม่ให้เกิดการแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัวในตำแหน่งหน้าที่อันมิควรได้โดยชอบด้วยกฎหมาย
เป็นแบบอย่างที่ดียืนหยัดทำในสิ่งที่ถูกต้อง
เพื่อความเชื่อมั่นศรัทธาต่อประชาชน
มุ่งหวังที่จะปรับเปลี่ยนแนวคิดของคนในหน่วยงานให้สามารถคิดแยกแยะว่า
เรื่องไหนเป็นประโยชน์ส่วนตัวเรื่องไหนเป็นประโยชน์ส่วนรวม ครับ
คือคำชี้แจงแล้วก็บอกว่าการดำเนินการนี้นะคะ
เป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ
ที่รับทราบร่างพระราชบัญญัตินี้นะคะ
แล้วก็เลยทำให้พอคณะรัฐมนตรีมีมติรับเรื่องนี้
ก็ออกมาเป็นคำสั่งอย่างที่เห็นนี้
ก็อยากจะให้ ทุกคนปฏิบัติในแนวทางเดียวกันครับ
เชื่อว่าไม่น่าจะสร้างภาระให้กับเจ้าหน้าที่เนี่ยค่ะ
คือถ้าฟังจากเอกสารที่กระทรวงชี้แจงออกมาเนี่ยนะคุณเข็มมาสอน
มันก็ไม่ชัดเจนไงคือจะบอกว่าเข้าใจผิด
ไม่ได้ห้ามอย่างเคร่งครัดถึงขนาดนั้นมันก็ไม่ใช่

จะบอกว่าห้ามเป๊ะห้ามมาแล้วก็คือห้ามจริง
คุณห้ามทำมันก็ไม่เชิง

เออก็เลยเอาเป็นว่าคำสั่งนี้ออกมาจริง

แต่ทีนี้ในเพจในสังคมออนไลน์ที่เขาวิพากษ์วิจารณ์กันเนี่ยนะ
ก็มีการพูดถึงกรณีอย่างนี้
บอกว่าอย่างห้ามชาร์จโทรศัพท์มือถือ

เขาก็ถึงขั้นดักคอกันล่วงหน้าว่า

มันก็ในที่สถานที่ราชการนะ

มีคนที่ไปคอมเมนต์กันในสังคมออนไลน์เนี่ยนะ

เจ้าหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุขจำนวนมากทั่วประเทศนะ

เขาขับรถมาทำงานมาเข้าเวรบางที

เขาก็ไปรถส่วนตัวเขาเองเติมน้ำมันเอง

และรถของคนในครอบครัว

แต่ข้อสองอยากให้รู้ไว้ว่า
ทุกวันนี้หมอกับพยาบาลต้องใช้มือถือ

มีการใช้แอปพลิเคชันในการเช็คข้อมูลยา

ส่งไลน์ไปปรึกษาเคสกับสตาฟ
ใช้ส่งภาพเอ็กซอเรย์
ให้อาจารย์แพทย์ดูเพื่อขอคำปรึกษาก็มี
แต่เดี๋ยวนี้สถานที่ทำงานที่เป็นภาคเอกชนบางแห่ง

เดี๋ยวนี้บางร้านถ้าคุณไปชาร์จโทรศัพท์มือถือเขาเก็บเงินนะ
คุณเอาอะไรไปชาร์จในร้านเขาอะ

แล้วก็เจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขมีกว่าสี่แสนคนเลยนะคะ
ก็จำนวนมากอะทีนี้ก็ต้องดูว่าไอ้ข้อห้ามเนี่ย
มันเคร่งครัดขนาดไหนมันเข้มงวดขนาดไหน

ถ้าเจ้าหน้าที่ทั้งหมดอันนี้เราคิดแบบสุดโต่งนะ อืม

เพราะว่าถ้ายึดมติคอรมอแสดงว่าต้องทุกส่วนราชการ
ทุกคนเลยไม่ชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือกันหมด

ใช่ไหมค่าน้ำเท่าไหร่อย่างนี้ใช่ไหม

คุณผู้ชมคิดยังไงดีกว่าทำงานเอกชนก็ได้นะครับ
ลองคุยกันเพราะว่าบางที่ที่ทำงานเนี่ย
ใช่ค่ะแต่ละที่เขาก็มีข้อห้ามที่แตกต่างกันไป
แต่ถ้าเกิดเป็นหน่วยงานราชการมันก็ต้องเท่ากันหมด
กระทรวงทุกหน่วยงานก็จะต้องเป็นแบบนี้ถ้าอย่างนั้น